มาติดตามข่าวการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักในวงการบันเทิง
อาต้อยเศรษฐาค่ะศิลปินแห่งชาติประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นเองค่ะ
ซึ่งอย่างเมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปนะคะอาต้อยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดด้วยวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ
วันนี้นะคะครอบครัวศิลาฉายานะคะก็ได้เดินทางไปรับร่างของอาต้อยที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นั่นเอง
ตามภาพที่เห็นค่ะคุณผู้ชม เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
คุณอีฟพุทธธิดาลูกสาวของอาต้อยพร้อมด้วยคุณต้นสามีนะคะ
รวมไปถึงเพื่อนสนิทของอาต้อยคือคุณอาวินัยพันธุรักษ์ค่ะ
ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เพื่อรับร่างของอาต้อยมาบำเพ็ญกุศลศพนะคะ
ที่วัดเทพศิรินทราวาสซึ่งจะมีพิธีรดน้ำศพช่วงบ่ายสามของวันนี้ค่ะ
ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้านั่นเองค่ะ
คุณอีฟนะคะแล้วก็คุณต้นสามีเนี่ยค่ะได้เปิดใจกับผู้สื่อข่าวเป็นครั้งแรกค่ะ
ถึงความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวศิลาฉายาค่ะ
รับนะคะว่าแม้ทุกคนในครอบครัวจะทำใจเรื่องอาการป่วยของคุณพ่อมาโดยตลอด
แต่ก็ไม่คิดนะคะว่าคุณพ่อจะจากไปรวดเร็วแบบนี้
ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ยากเกินจะทำใจจริงค่ะ
พร้อมทั้งขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนคลับแล้วก็พี่น้องในวงการบันเทิง
ส่งมาให้ทุกคนในครอบครัวด้วยค่ะ
พอมาถึงแล้วเขาคง เหนื่อยแล้วก็เกิดอาการที่ค่อนข้างเฉียบพลันนะคะ
มันมีเรื่องของเสมหะมีเรื่องของความดันที่ตกฮวบอะไรอย่างนี้
คือทุกอย่างก็เกิดขึ้นในเวลาที่ค่อนข้างสั้น
ถึงเราจะรู้ว่าพ่อเรา ป่วยเยอะแต่เราก็ไม่ได้คิดว่า จะจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้
อย่างที่คุณอีฟบอกไปนะคะคือเป็นการสูญเสียกระทันหัน
คือตอนแรกพาคุณพ่อคือไปเช็คอัพร่างกาย
ปรากฏว่าคุณพ่อเสียชีวิตระหว่างที่คุณอีฟแล้วก็อาเปี๊ยกคือไปที่เสม็ด
ไปคุยธุระด้วยนะคะแล้วก็คืออยากให้คุณแม่พักผ่อนคือเหนื่อยมานาน
แล้วปรากฏว่าก็คือไปช่วงนั้นคุณพ่อกลับไปโรงพยาบาลแล้วก็ความดันตกนี่แหละค่ะ
ก็เลยเป็นข่าวเศร้าอย่างที่ทราบกันมา
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าการจักรไปของอาต้อยเศรษฐาศิรชายา
ว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะคนในวงการบันเทิงของเรานะคะต่างก็ได้โพสต์ภาพนะคะ
แสดงความไว้อาลัยอย่างสุดซึ้ง
รวมไปถึงซุปตาในวงการบันเทิงบ้านเราด้วยเหมือนกันนะคะ
ที่ได้โพสต์ข้อความรวมไปถึงภาพความประทับใจที่มีต่ออาต้อยค่ะ
อย่างพี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตเองนะคะซุปเปอร์สตาร์ตลอดการ
ก็ได้โพสต์ภาพครั้งหนึ่งที่เคยร่วมงานกับอาต้อย
โดยพี่เบิร์ตนะคะไปเป็นแขกรับเชิญในรายการของอาต้อย
แล้วก็ได้เล่าว่าอาต้อยเป็นบุคคลตัวอย่างของพี่เบิร์ตในการทำงาน
ความเป็นสุภาพบุรุษความอ่อนโยนและความเป็นมืออาชีพที่ผสมกันอย่างดี
มีทั้งความอบอุ่นและสัมผัสได้เป็นตัวอย่างที่ดีของการทำงานในวงการบันเทิงเสมอมา
ขอกราบลาอาต้อยด้วยความเคารพและอาลัยยิ่ง
นี่คือ สิ่งที่พี่ เบิร์ตโพสต์ เอาไว้ นะคะ ครอบครัวเราคน ไทยๆอย่างเราเราไม่เราไม ค่ะ
อีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงค่ะที่ได้ย้อนความทรงจำไม่รู้ลืมก็คือพี่ติ๊กเจษฎาพร
ครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมพี่ติ๊กเคยได้ร่วมร้องเพลงบนเวทีคอนเสิร์ตเดียวกับอาต้อย
ติ๊กได้โพสต์คลิปงานในวันนั้นเพื่อร่วมไว้อะไรต่อการจากไปของคุณอา
เดี๋ยวเรา ไปชมภาพกันสักเล็ก น้อยค่ะอาต้อยครับสำหรับ

เป็นเพลงที่หลายคนจดจำกันได้นะเพลงเหมือนเคยนะคุณผู้ชมนะ

เมื่อวานนี้พี่หนุ่มได้นำภาพจากละครที่พี่หนุ่มเล่นเป็นลูกชายของอาต้อยมาโพสต์เอาไว้
ละครเรื่องเจ็ดประจันบาลหลายคนน่าจะจำกันได้นะคะ
แล้วก็มีข้อความที่บรรยายความรู้สึกเอาไว้บอกว่า
ขอบคุณสำหรับความเมตตาและคำสอนของอาต้อยทุกคำ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว
ผมจะนำคำสอนของอามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตและการทำงานตลอดไปครับ
รักและเคารพอามากนะครับ
กราบลาครับอาต้อยกราบลาครับเตีย
เตี๋ยนี่คือเขาเรียกตามตัวละครที่เคยเล่นละครด้วยกันนะคะ
ส่วนคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าได้แรงบันดาลใจจากการเป็นแฟนคลับของวงมาสร้างเป็นภาพยนตร์เลย

ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะใช่มาจากภาพยนตร์เรื่องเก๋า
ฉายเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้า
โจ้โพสต์คลิปคลิปนี้นะคะพร้อมกับถ่ายทอดความรู้สึกว่า
ตัว เองเขียนหนังสือ ตัวเอง เขียนหนังเรื่องนี้ ขึ้นมา โดยมีแรงบันดาลใจจากอาต้อย เออพี่ก็ อยากจะบอก น้องเหมือนกันค่ะ
โจ้บอกว่านี่เป็นฉากที่ตัวเองชื่นชอบที่สุด
เพราะเป็นคำพูดจากใจ แทนความรู้สึกของ พ่อแม่ตัวเองผ่านตัวละคร พี่ก็ อยากจะบอกน้องเหมือนกัน
เดี๋ยวคุณ ผู้ชมไป ดูภาพบางช่วงบางตอนกันหน่อยพี่ก็ชอบวงล้อนะ

ทรงจำดีเป็นความประทับใจ
ศิลปินดารารุ่นน้องรุ่นลูกรุ่นหลาน
หวนรำลึกถึงการทำงานกับอาต้อย
ศิลปินที่เป็นแบบอย่างในวงการ
เชื่อว่าทุกผลงานนะคะทุกคำสอนของอาต้อย
จะอยู่ในหัวใจของทุกคนตลอดไป
และสำหรับพิธีบำเพ็ญกุศลศพอาต้อย
จะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
และในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และเริ่มสวดพระอภิษฐรรมคืนนี้เป็นคืนแรก
ที่สาราหนึ่งวัดเทพศิรินทราวราชวรวิหารนะคะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐเองก็จะเกาะติดสถานการณ์
เดี๋ยวพี่แจ๊กกะรีนหลังจากจบรายการบันเทิงไทยรัฐของเราเอง
ก็จะไปร่วมงานด้วยแล้วก็จะเอาภาพบรรยากาศมาฝากด้วยใช่ไหมค
ต้องนะคะก็ติดตามรายงานสดได้นะคะ
ก็อาต้อยเป็นศิลปินในดวงใจใครหลายคนจริงนะคะ
เมื่อวานนี้พอทราบข่าวว่าต้อยเสียนี่คือ

คือเพลงอาต้อยคือดังหลายเพลงเยอะมาก

รุ่นเราเองก็ยังมีเพลงให้เราได้ติดตามเหมือนกัน
ใช่นะคะอาต้อยจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปนะคะ